อาบน้ำมนต์ค่ะเป็นตุ่มมังกรใหญ่ใหญ่อะ

ฟ้ามันครึ้มอะค่ะพายุมันมา
แล้วคนในหมู่บ้านนั้นเขาออกมาดูกันเต็มเลย
เขาบอกว่ากลิ่นเหม็นเน่าเข้าไปในบ้านเขา

รู้สึกเป็นปกติหน้าตาก็สดใสขึ้นโดยโดยณตอนนั้น

หลังจากแก้คุณสัยครั้งที่หนึ่งผ่านไปชีวิตดีขึ้นอยู่นานไหมครับ

แล้วก็หลังๆก็เริ่มมีปัญหาแล้ว

เราก็อยู่ใกล้แฟนไม่ได้นอนด้วยกันไม่ได้แยกที่กันนอน

รำคาญหงุดหงิดแยกร้อนนอนไม่ได้
แต่ก็อยู่มาเรื่อยชีวิตก็เริ่มมีปัญหาเริ่มแย่ลงเริ่มป่วย

แต่จริงแล้วเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจากตัวคุณเองด้วยใช่ไหมฮะ

อยู่ดีแฟนคนนี้เนี่ยเขามาบอกคุณว่าเขามีผู้หญิงคนอื่นอยู่นะ
เคยมีก่อนหน้านั้นคือเหมือนกับประมาณว่าเขาคบสองคนไง

โดยการที่แฟนของคุณคนนี้เนี่ยเขามีผู้หญิงคนอื่นอยู่
แล้วเขาก็กลับไปหาผู้หญิงคนนั้นแต่คุณไม่ยอม

ก็เหมือนประมาณว่าเราโทรไปเนี่ยเขาไปเขาไปอยู่กับผู้หญิงคนนี้ไง
เขาก็จะตัดเรา ก็เลยก็เลยเล่นเล่นไปว่าตอนนั้นเลี้ยงกุมารทองไว้
ชื่อจุกก็บอกไปตามมันกลับมาเลยเราก็ว่าอย่างนี้นะ ภายในสามวันเลยนะพูดเล่นๆไม่คิดหรอกว่ามีจริงหรือไม่มีจริง ไปตามมันกลับมาเลย อืม

หลังจากนั้นเนี่ยที่คุณไปทำเขาแล้วเนี่ยโดยการให้กุมารไปเนี่ยคุณโดนบ้าง

แล้วก็เหมือนแบบไม่อยากอยู่กับแฟน
ที่เราไปแก้นะที่เขาเฉลยมาว่าครั้งแรกคือทำให้ตาย

แต่แน่นอนจากการทำแท้งของคุณ
เริ่มมาเข้าฝันคุณมากขึ้นมากขึ้น มาทวง

ก็ประมาณสิบเก้ายี่สิบเราเจอก็ประมาณสาม สามสิบสี่

ก็ฝันว่าเขายืนไม่มีเสื้อผ้าใส่ยืนหันหลังให้ค่ะ เขา อืม
แล้วเขานั่งนั่งชั้นเขานะคะรออะไรสักอย่างเหม่อลอยอะเหมือนเป็นวิญญาณที่เขาเศร้ามาก
เราเห็นเป็นเด็กผู้หญิงเขาก็ไม่พูดกับเราแต่เราก็กลัวนะ
แต่สักพักนึงเขามีผ้าขาวผ้าขาวผืนนั้นขาวมากมาห่มตัวเขา
แต่ตอนนั้นเริ่มที่จะเข้าเข้าทำกรรมฐานแล้วนะ

ปวดกระดูกปวดไปหมดอะค่ะขาเท้าหัวนี่ค่ะไมเกรนอะไรเป็นหมดทุกส่วน
ตอนนั้นเริ่มรู้สึกไหมฮะนี่คือกรรมของการไปทำแท้ง

ไม่รู้ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณได้กลับเข้ามาคือการเริ่มได้สัมผัสกับ ท่านยมทูต
ใช่ก็ตั้งแต่ตอนที่ท่านถามว่าพร้อมหรือยังนะคะน่าจะเป็นกลางปีที่แล้ว
ก็คือฝัน คือคุณเองเนี่ยฝันเห็นยมทูตที่เมื่อกี้คุณบอกตอนต้นรายการถูกไหมฮะ ฝัน
มองไปที่คุณแล้วถามว่าพร้อมหรือยังคุณยักไหล่ ท่านก็เลยบอกว่าอ๋อถ้ายังไม่พร้อมก็เป็นอย่างนี้ต่อไป ทำเหมือน
ก็ป่วยต่อไป ก็ป่วยยังป่วยอยู่ เห็นบอกก็หนักขึ้นเรื่อยๆเลย
กรรมเริ่มเข้ามาใกล้ตัวคุณอย่างประชิดตัวมันหนักขึ้นหนักขึ้น
ไฮไลท์คุณเนี่ยไปเจออาจารย์คนหนึ่งที่ช่วยคุณได้ ถึงขั้นที่สามารถคุยเจรจากับเจ้ากรรมนายเวรของคุณได้ด้วย

ก็ไปทำงานที่ร้านอาหารนะริม ทะเลค่ะ เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราโดนของหนักหรือเปล่าเราหาทางแก้ อืม
ก็ดูในเฟซในอะไรว่าใครจะรักษาเราได้บังเอิญไปเจอค่ะ เป็นเพจของอาจารย์คนนึง
เขาแค่เขียนในนั้นว่ามีปัญหาแล้วปรึกษาอะไรเงี้ยเรา ก็ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงแล้วก็ ลองปรึกษาเขาดู อืม

เราก็โทรไปค่ะเราก็บอกอาจารย์ว่าเหมือนเราโดนของเลยอะไรแบบนี้ค่ะแต่อาจารย์บอกว่าเขาไม่รับแก้ ครับ
ถ้าโดนของนะแต่ว่าลองคุยกันดูก่อนก็คุยไปคุยมากลายเป็นเจ้ากรรมนายเวรมาคุยอะค่ะออกมาเอง

เดี๋ยวก่อนนะคุณคุยโทรศัพท์กับอาจารย์เนี่ย

เป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณเองมาสิงร่างคุณ

อาจารย์มาน้อยคือใครม้าป่ะนี่วันนี้ ม้า

เอางี้ไหมถ้างั้นเดี๋ยวเราเชิญอาจารย์มาน้อยมาตรงนี้เลย

อาจารย์มาน้อยนี่เป็นคนที่คุยนะฮะ

การวิญญาณและการอุทิศบุญนะครับก็ด้วยที่แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยผมเป็นคนที่เห็นผีตั้งแต่เกิด
ด ก็เลยได้คุณรู้ได้ไงว่าตอนคุณเกิดมาแล้วคุณเห็นผีคุณจำความนั้นได้เหรอ คือผมแยกแยะไม่ออกว่าอันไหนผีอันไหนคนณตอนนั้นเป็นเด็ก เดี๋ยวเรื่องของอาจารย์อาจจะไว้วันหลัง

อาจารย์คุยเรื่องราวยังไงเกี่ยวกับเจ้ากรรมในเวรของทางคุณเอ

แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเขาโทรมาหาให้แก้คุณไสย

มีเหตุการณ์อะไรที่พอที่จะช่วยเหลือกันได้

ก็ได้คุยกัน

เป็นเสียงผู้หญิงแต่รู้ว่าผู้หญิงนะ
แต่ว่าเหมือนใช้ภาษาที่โบราณ
เดี๋ยวก่อนนะฮะอาจารย์

แล้วก็ถีบน้ำถีบลงน้ำไป

หักจองกรรมจองเวรกันไปเรื่อย

เพื่อชดใช้ในสิ่งที่เขาเคยทำมา

เขา ร้องไห้ร้องร้องเยอะมาก หนูทุกข์เขาร้องไห้
หนูอยากเกิดทำไมไม่ให้หนูเกิด

ยอมทีนี้มีอีกเนาะเคสโดนของ

อาจารย์เป็นอะไรไม่รู้

คราวนี้ไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรแล้ว

สื่อสารกับเจ้ากรรมนายเวรได้ ได้ด้วย

หนูทรมานเหลือเกินนะ

อยากได้ความพินาศของชีวิตมึงไง